จริงนะครับคือมีครอบครัวหนึ่งนะคือน้องเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุแหละก็ไปชาปนกิจชาปนกิจเสร็จปั๊บไอตอนจะไปเก็บอัฐินะฮะ กระดูกส่วนส่วนหนึ่งนะเขาบอกว่า ไปเจอตัวเลขเหมือนมันปั๊มอยู่และตัวเลขตัวเลขเนี้ยมันจะไปปั๊มอยู่ได้ยังไงฮะคุณผู้ชมลองดูฮะ

นี่คืออะไรช่วยหาคำตอบให้ที
ชิ้นส่วนนี้เขาบอกว่าเป็นชิ้นส่วนของกระโหลกครับ
แต่ว่ามีเลขติดอยู่แบบนี้ได้ยังไง

เพื่อจะเก็บอัฐิไปเมื่อวันที่หกสิงหาคม
ปรากฏว่าตอนเข้าไปเก็บกระดูกสับปะเลอกับเจ้าวาด
ท่านตกใจด้วยนะแล้วก็ถามญาติบอกว่า
มีเศษกระดูกชิ้นหนึ่งมันถูกปั๊มเลข
กระดูกชิ้นนี้เนี่ยนะฮะ
ได้ถูกเข้าเตาเผาหรือเข้าเมนเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วออกมากระดูกมีเลขติดมาแบบนี้
ลักษณะเหมือนการปั๊ม ด้วย ด้วยแบบ ปั๊มอะ
แต่นี่คือกระโหลกคนเหรอ ถูกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
ปั๊มแล้วลงไปเป็นรอยชัดแบบนี้นะครับ

กองนี้เป็นของนายสถาพรพรแสนอายุยี่สิบหกปี
เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม
คลิปนี้คือวันที่ญาติไปเก็บอัฐิที่วัดแล้วเจอกระดูก

ทั้งพระทั้งสับปะเลอถามญาติหน่อยว่า
โยมคนตายเคยผ่าตัดไหมใส่แขนขาเทียมไหม
เพราะว่าพระไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย
ญาติก็ยืนยันว่าน้องไม่เคยนอนโรงพยาบาล
ไม่เคยผ่าตัดไม่เคยใส่แขนขาเทียม
และที่น่าแปลกใจคือตัวเลขบนกระดูกชิ้นนี้
มันเป็นตัวเลขนะฮะ ที่ตรงกับวันเกิดและวันตาย
วันเกิดวันตายนายสถาพรเนี่ย
ซึ่งทางครอบครัวก็อยากรู้ความจริงว่า
ตัวเลขบนเศษกระดูกนี้มันมาได้ยังไง

อยากจะให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบ

อาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ

แท้จริงแล้วไอ้กระดูกสีขาวปั๊มตัวเลขนี้

เพราะลักษณะตัวเลขเนี่ยคล้ายแท็กกางเกง

ถ้าแท็กกางเกงอะโอ้โหเวลาเผาเนี่ย
ความร้อนมันสูงเป็นร้อยองศาเซลเซียสนะฮะ

ชิ้นแบบนี้เหรอนะฮะอ้าวเดี๋ยวเราต้องติดตามกันต่อไปว่าแท้จริงแล้วนะครับ
ตัวเลขนี้บนกระดูกหรือเปล่าหรือถ้าบนกระดูกมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ